หลังจากที่ขบวนการทัวร์ศูนย์เหรียญ

ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องออกมาตรการ
เพื่อรองรับผลกระทบที่มีต่อกับภาคการท่องเที่ยว
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
หลังจากมีการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญจากภาครัฐอย่างจริงจัง
ทำให้กลุ่มขบวนการทัวร์ศูนย์เหรียญรายใหญ่

ที่เคยใช้บริการก็เริ่มลดลง

แต่ภาพลบของทัวร์ศูนย์เหรียญ

โดยส่วนใหญ่หลายคนคิดว่า

ที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าไปใช้บริการ
เป็นเครือข่ายของทัวร์ศูนย์เหรียญไปด้วย
ประธานบริษัทเจมส์แกลลอรี่เปิดเผยว่า

เริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้น
ร้อยละสี่สิบหลังมีการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญจากภาครัฐ
เพราะแต่เดิมที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าจากโซนยุโรป
แต่ด้วยปริมาณนักท่องเที่ยวจีนที่ยังคงมีอยู่

เพื่อไม่ให้เสียระบบการท่องเที่ยวของไทย
เราเป็นร้านแรกในในประเทศไทยนะ
ที่เรามีการนำเสนอสไลด์ Multivision
เพื่อให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของอัญมณี

เราเป็นร้านเดียว พูดได้ว่าร้านเดียวในโลกนะครับ

เรารับประกันคุณภาพราคา และก็ความพึงพอใจให้กับลูกค้าตลอดชีวิต
อันนั้นหมายความว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมาซื้อสินค้าเลือกซื้อสินค้ากับเราเนี่ย
ในราคาสมมุติว่า หนึ่งแสนบาท เราจะมีออกใบใบรับประกัน
ซึ่งใบรับประกันนี้รับประกันความ คุณภาพความแท้ รับประกันราคา
นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ย ไม่เกิดความพึงพอใจ นะครับ
สามารถที่จะเอาสินค้ามาคืนเราได้ รับเงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตนะครับ
บริษัทเจมส์เกอรี่ดำเนินธุรกิจจิวเวอรี่มานานกว่า สามสิบ ปี
ด้วยคุณภาพของสินค้าและความซื่อสัตว์ด้านการบริการ
จนเป็นที่พึงพอใจทำให้ไม่ต้องปรับตัว
หลังจากมีการแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญ
แต่ก็พร้อมรับนโยบายจากภาครัฐเพื่อร่วมพัฒนาระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทย
การปรับตัวเนี่ยผมคิดว่าเกิดจาก พวก บริษัททัวร์เอเย่นทัวร์มากกว่า นะครับ
ที่เขาเริ่มมองหา นะคู่ค้าที่คิดว่า มีคุณภาพแล้วก็ไม่เกิดปัญหาในระยะยาว
ของผมก็ยังเหมือนเดิม นโยบายที่เราทำเมื่อ สามสิบ ปีแล้วตอนนี้เราก็ทำเหมือนเดิม
ซึ่งอย่างที่เรียนนะว่าลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอเย่นจีนเนี่ย
พอมากับเราแล้วก็รู้สึกว่าเออสินค้าเราราคาดีคุณภาพดี
โดยก่อนหน้านี้องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งชาติของประเทศจีน
ได้เดินทางมาร่วมประชุมกับภาครัฐของไทย
เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญ
เพื่อหาสินค้าที่มีคุณภาพให้กับนักท่องเที่ยวของจีน
ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อไป
และได้มีการกำหนดราคาแพ็คเกจทัวร์
ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
ทางภาครัฐเองท่านรัฐมนตรีท่านนายก
ก็ได้ให้นโยบายมาในในเรื่องของการกำหนดราคาทัวร์
ซึ่งไม่ให้มันเป็นราคาที่เป็นไปไม่ได้
อย่างที่ ทราบกันอยู่ว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรฟรี

ฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันคือใครเป็นคนจ่ายเท่านั้นเอง
แต่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบ

แต่ตอนนี้เมื่อมีการกำหนดเท่าที่ผมทราบมา

ซึ่งเป็นราคาที่ยอมรับได้
หมายความว่าทั้งผู้ประกอบการก็อยู่ได้นะฮะ
นักท่องเที่ยวก็สามารถจับจ่ายได้
หลังจากนี้ยังคงต้องติดตามต่อไป
ถึงแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญ

ต่อภาคการท่องเที่ยวของไทยในระยะยาว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน